ก็นั่งอยู่แล้วหนูเห็นแสงไฟ

คนร้ายค่ะเขาก็เดินมาที่ประตูหลัง
แล้วเขาก็ดึงประตูดึงอย่างนี้ค่ะดึงแรงแรงอะสอง

ดึงปึ้งปึ้งอย่างนี้สองทีแบบดึงแรงแรง

แล้วก็มาดึงประตูหน้าตรงที่หนูนั่ง

หนูคิดว่าเขาน่าจะเหยียบบันไดอะค่ะพี่

ว่าให้เขากลับมาดูทีว่าตรงนี้มันมีมีใครอะไรวนเวียนอยู่ตรงนี้ไหม
รุ่นพี่หนูก็มาสามนาทีหลังจากหนูออกไป
ผู้หญิงกับเด็กไม่อยู่แล้ว อันนี้คือเชื่อมโยงนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช่พวกเดียวกันหรือเปล่า
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องที่ต้องบอกว่ามันเป็นภัยใกล้ตัวนะฮะ
ภัยใกล้ตัวที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นแม่ค้าสาวนะฮะ
อายุสามสิบปีนะครับ อยู่แถวลาดพร้าวถนนนาคนิวาสที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เมื่อคืนวันก่อนขายของเสร็จก็ไปจอดรถมีเพื่อนที่ขับรถไปให้นะฮะ
ตอนเดินกลับมาเพื่อจะขึ้นรถเนี่ยคนก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มา
เข้ารถไปแล้วนะฮะแล้วก็พยายามจะเปิดประตูดีแล้วล็อกทันนะครับ
แล้วก็ออกรถกันไปเนี่ยแต่ถูกทุบไปที่กระจกหลังเนี่ยกระจกหลังนี่แตกเลยนะฮะ
คำถามก็คือว่าผู้ชายคนนี้ต้องการอะไร
ต้องการชิงทรัพย์ต้องการทำร้ายร่างกายหรือว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
ไปแจ้งความแล้วณขณะนี้เนี่ยคดีจะคืบหน้ามากน้อยขนาดไหน
มันเกิดอะไรขึ้นมีผู้หญิงอีกคนนึง
ที่แม่ค้าสาวคนนี้บอกเห็นนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมย์แถวจุดเกิดเหตุ
เกี่ยวข้องอะไรกับคนที่มาก่อเหตุกับเธอหรือเปล่าส่งซิกกันหรือเปล่า
วันนี้ผมเลยต้องเชิญมาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่า
ภัยที่เกิดขึ้นกับแม่ค้าสาวคนนี้ ถ้าไม่จับคนร้าย
วันหนึ่งภัยนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับใครอีกก็ได้
แล้วเดี๋ยวจะพยายามต่อสายพูดคุยกับทางตำรวจเจ้าของคดี
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐเจ้าของเพจสายใหม่
ต้องรอดที่คุณหมวยไปขอความช่วยเหลือ แล้วเดี๋ยวจะมีเพื่อนของคุณหมวยที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยเดี๋ยวจะคุยกันทางโทรศัพท์นะฮะ ส่วนที่รายการนะครับ อยู่กับคุณหมวยนะฮะสวัสดีครับคุณหมวยครับสวัสดีครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนวันไหนนะฮะ สวัสดีค่ะ เออคือวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ วัน อังคารใช่ค่ะก็วันอังคาร ใช่ไหมครับ วันอังคารที่ผ่านมาในคุณหมวยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นวันนั้น ก็คือว่าวันนั้นนะคะพอดีว่าหนูว่าขายของอยู่ที่โกดังใช่ไหมคะก็ขายเสร็จแล้วก็ดึกแล้วค่ะพี่ก็ เงินก็มีเงิน
ที่ตัวเยอะเพราะว่าหนูขายปลีก ค่ะพอดีมันจะช่วงปีใหม่พอดี ทีเนี้ยหนูก็กลับจากโกดังแล้วก็เลยมากินข้าวที่ลาดพร้าวเจ็ดเอ็ด ร้านเอ่อ ริมทางอะค่ะริมถนนก่อนที่จะถึงธนาคาร ห้าทุ่มห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มนิดๆค่ะ ครับ อืม ครับ ประมาณกี่โมงฮะคุณหมวย อ่าช่วงช่วงเกิดเหตุคือช่วงห้าทุ่มกว่าๆห้าทุ่มเที่ยงคืน ครับเอ่อ ใช่ช่วงกันถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนแต่ตอนที่ หนูมากินข้าวอะก็คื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

สี่สิบห้าสี่สิบหกค่ะ เพราะว่าในสลิปที่หนูฝากเงินเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นห้าทุ่มสี่สิบแปดนาที แล้วหนูก็เดินขึ้นรถมา หลังจากที่หนูฝากเงินเสร็จหนูก็เดินขึ้นรถมาตรงนั้นไม่มีใครเลยนะคะ อืมครับ
ไฟไฟที่ธนาคารก็สว่างดี ใช่ไหมครับ อืมไม่ค่ะไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ
แต่เราก็ต้องฝากนั่นแหละ อ่า ใช่ใช่เพราะ เงินที่ตัวมันมีหนูก็ไม่อยากพกเงินสด ติดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
หนูก็เข้าใจว่าแบบนั้นว่าเอาเงินไปฝากดีกว่าเสร็จปุ๊บหนูก็เดินขึ้นรถมาค่ะพี่
ระหว่างที่หนูขึ้นรถมาแล้วเนี่ยรถก็ยังไม่ได้ออกทีเพราะว่าคนขับรถเนี่ยเขาตั้งค่าหน้าจอรถอยู่
คือระหว่างที่คุณหมวยลงไปฝากเงินที่แบงค์เนี่ยนี่นี่วันนั้นคุณเอกพบก็ไปก็ไปดูด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
เพื่อนผู้ชายที่ขายของด้วยกันเนี่ยเขาก็ยังนั่งรออยู่บนรถ โดยที่กำลังทำอะไรเกี่ยวกับหน้าจอ ของของรถอยู่นี่แหละ ใช่ค่ะสตาร์ทรถอยู่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณหมวยฝากเสร็จปุ๊บเดินกลับมาขึ้นรถ ค่ะเสร็จปุ๊บหนูก็ยังไม่รถยังไม่ได้ออกหนู ก็ยังนั่งนับ ครับ
กด เครื่องคิดเลขอยู่ว่าขายได้เท่าไหร่ มันตรงกับเงินอันนี้ไหมหนูก็ยังนั่งอยู่ประมาณสองสามนาทีได้ค่ะ
ซึ่งไฟเนี้ยถ้าคนข้างนอกมองเขาจะเขาจะเขาจะเห็นยังไงล่ะครับ

มันมันสว่างกว่าปกติครับค่ะเสร็จปุ๊บเอ่อ
หนูเห็นรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะจอดอยู่ท้ายน่าจะแทบแทบจะท้าย
ท้ายไฟรถเลย โดยเห็นจากเห็นจากกระจกมองข้าง
จกมองข้างฝั่งซ้ายผู้โดยสาร ใช่ค่ะเพราะหนูนั่งข้างหน้าฝั่งซ้าย
แล้วแสงรถของมอเตอร์ไซค์อะค่ะมันส่องเข้ากระจกมองข้างแล้วก็ เข้าตาหนู
ครับหนูก็เลยบอกคนขับว่าล็อกรถล็อกรถเพราะตอนเราขึ้นมารถยังไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อก ใช่ค่ะ มัน ถึงจะล็อกอ่า ปกติโดยระบบออโต้พอรถออกมันถึงจะล็อกให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขึ้นมาเราก็ยังไม่ได้ล็อก เลยบอกเพื่อนเลยบอกล็อก
ล็อกรถ สิ้นเสียงคำว่าหนูล็อกรถเท่านั้นแหละค่ะ ครับ
มีผู้ชายเอ่อเดินมา จากเมื่อวานเนี่ยที่หนูให้เหตุการณ์ก็คือเขาเดินมา
ดึงประตูเลยใช่ไหมคะแต่หนูไปดูในในในกล้องวงจรปิดคือ
เขาเดินมามองที่ประตูหน้าก่อน ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่เหตุการณ์ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับคุณหมวยใช่ไหม อันอันนี้ออกแล้ว
อันนี้ตอนออกใช่ค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาภาพตอนตอนต้นให้ดูค่ะ
นี่คือกล้องวงจรปิดที่คุณหมวยกับเพื่อนไปหามาได้เองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่นะท้องที่สอนอโชคชัยนะ ตรงนั้น ใช่ค่ะ
นี่คือจักรยานยนต์คันนี้เนี่ย อันนี้ เออคันนี้ค่ะ
คันนี้นะคันที่ออกมาจากซอยนะครับ แล้วไปจอด
นี่ที่หมวยบอกว่ามองกระจกมองข้างเนี่ย เขาเขาเดินไปมองข้างก่อนข้างหน้าก่อนทีนึง
เขาถึงค่อยจะเดินมาดึงประตูหลังสองที คือเขาจอดรถจักรยานยนต์ไว้เห็นไหมฮะ
ยังมีไฟหน้ารถจักรยานยนต์ยังอยู่ ไฟมันเลยแทงตา เขาไม่ได้ดับ
หมวย คุณหมวยก็เลยบอกเพื่อนว่าล็อกรถ ใช่
แล้วเขาก็เดินมาตรงกระจกที่คุณหมวยนั่งอยู่ ใช่ค่ะเดินมาก่อน
มองก่อนทีนึงแล้วค่อยเดินไปดึงประตูหลังสองที ใช่ค่ะ ไปดึงประตูหลัง
แต่คือรถตรงนั้นอะล็อกแล้วเขาเปิดไม่ได้อ่าแล้วเขาก็เดินมาดึงประตูหน้าอีกหนึ่งที
พร้อมพร้อมมองอย่างเงี้ย ประตูหน้านี่ก็คือฝั่งคุณหมวยนั่นแหละ ใช่ค่ะ
แล้วมองชะโงกเข้ามา ใช่ค่ะ ก็คือตาสบตากันเลย ค่ะ เหรอ
เสร็จแล้วทีนี้หนูเลยบอกว่าไปไปไปไปหนูบอกให้คนขับเหยียบรถออก ครับ
เพราะว่าไม่ปกติแล้วแหละถ้าในกรณีที่คนเขาขึ้นรถผิดครับ
ทีนึงไม่เปิดเขาก็น่าจะเดินมาคุยเหลือแบบเอ้าทำไมขึ้นรถไม่ได้หรืออะไร
แต่อันนี้มันไม่ใช่ดึงแบบมันดึงแบบปึ้งปึ้งอย่างนี้ค่ะดึง
ไม่ใช่ดึงแบบคนปกติอะค่ะ ไม่พูดค่ะ พูดไหมฮะเขาบอกอะไร
ไม่พูดอะไรกับหนูเลย ไม่พูดหน้าตาเป็นยังไงสีหน้าแววตาเขาตอนนั้น
ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเพราะวันนั้นหนูเห็นว่าหนวดเขาตรงเนี้ย
วันวันเฟิร์มเฟิร์มอะค่ะหนวด ดูท่าทางแบบเอาเรื่องเอาราวแหละ
ใช่หนูก็เลยบอกคนขับว่าออกออกรถขับรถขับรถขับรถซึ่งคนขับ
เขาก็ยังตกใจอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับเขาก็ไม่ได้ขับเหยียบออกไปเลย
เขาก็ค่อยค่อยชะลอออกแล้วจังหวะนั้นน่ะหนูคิดว่า
คนผู้ชายคนนั้นน่าจะเหยียบบันไดรถ เพราะมันเป็นรถกระบะ
มันมี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูคิดว่าเขาน่าจะเหยียบ ยกสูง บันไดข้าง
แล้วก็เอาของแข็งทุบไปที่กระจก
ก็โดนกระจกหลัง ค่ะกระจกหลังรถแตก
แล้วยังไงต่อฮะแล้วก็ทางหนูก็เหยียบรถออกไปเลยครับ
ค่ะแล้วก็ ที่รีบเหยียบไปเนี่ย
เพราะว่ากลัวเขาตามมาเพราะตอนแรกหนูไม่เห็นว่าเขามากี่คนอาจจะล้อมรถอยู่
หรือจะอะไรคือเราไม่รู้เลยเราเลยเลือกที่จะไม่เคลียร์
เพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็เลยขับออกไปก่อนเพื่อไปตั้งหลักก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ระหว่างนั้นก็รู้แล้วแหละว่ากระจกแตกครับ
คนขับเขาเลยเขาคิดว่าโดนยิงเข้ามาได้ซ้ำ
เพราะว่ามันดังปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะครับแต่ว่า
ข้างในไม่ไม่มีใครเป็นอะไรอืมหนูก็เลยเอ่อ
โทรหาทางหนึ่งเก้าหนึ่งครับแล้วก็
ให้เขาก็ประสานงานกับทางตำรวจท้องที่ให้ให้
สายตรวจมานะที่จุดเกิดเหตุ แล้วคุณหมวยกับเพื่อนตอนนั้นไปจอดรถที่ไหน
ไม่จอดค่ะหนูก็เหยียบไปเลยสอนอโชคชัยสี่ค่ะ คือมุ่งหน้าไปสอนอโชคชัย
ชัยสี่เลย ใช่ค่ะแล้วหนูก็เอ่อติดต่อไปกับทางเพจ
สายใหม่ต้องรอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเออหนูตอนนี้หนูกำลัง
ประสบเหตุอยู่ไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงแต่ตอนนี้รถข้างหลังหนูว่ากระจก
ลกอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ นี่นะฮะ
เดี๋ยวผมขอคุยกับทางคุณเอหน่อย
คุณเอเป็นเพื่อนของคุณหมวยใช่ค่ะซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุวันนั้นขับรถไปด้วยกันนั่นแหละนะฮะ
คุณเออยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณเอครับสวัสดีครับ
คุณเอตามที่คุณหมวยได้เล่าให้เราฟังเนี่ยฮะในช่วงเวลานั้น
กลับขึ้นมาบนรถนะครับ แล้วคุณหมวยบอกล็อกรถล็อกล็อกล็อกล็อกอะ
ล็อกรถตอนนั้นคุณเอตอนนั้นมันเกิดอะไรยังไงขึ้นหรือว่าเราตกใจ
หรือว่าเรารู้สึกไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
ตอนแรกผมตอนที่มาจอดใช่ไหมครับผมก็สังเกตเห็นแล้ว
ว่ามีผู้หญิงกับเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ป้ายรถเมย์
ผมก็ยังนึกในใจว่าพาลูกผมนั่งทำไมมัน
อากาศมันก็หนาวครับและอีกอย่างหนึ่งเวลานั้นนะครับเส้นโจ้เส้น
เขาก็ไม่โบกผมก็เฉยก็ไม่ก็ยังมองอยู่ก็ไม่อะไร
แล้วผมก็ก้มมาตั้งจอพอดีจอไอ้วิทยุของรถอะมันแสงอะมันมันมันชอบแยงตา
ก็เลยจะลองตั้งติดดูอะไรดูอย่างนี้
ก็จนเขานับเงินเสร็จเขาลงไปฝั่งหนึ่ง

ก็หันกลับมาเล่นที่จออยู่เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีรถอะไรมาจอด
จะเสร็จเดี๋ยวขอลองดูอันนี้ก่อนว่าใช่ไหมอะกำลังจะจิ้มอยู่

ถ้าได้ไปด้วยกันแบบเกี่ยวกับขึ้นรถหรืออะไรอย่างนี้
จะเตือนทุกคนว่าแบบล็อกรถก่อนล็อกรถก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะกด
มือซ้ายผมยังกดจออยู่นะมือขวาเออโอเคผมก็กดล็อก
ตอนแรกเราคิดว่าเพื่อนเนี่ยบอกให้เราล็อกรถตามปกติเพื่อความปลอดภัย

แต่พอเราล็อกปุ๊บเนี่ย เสียงทุบประตูอ่าทุบกระจกมาเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ กระชากประตู
กระชากประตู ครับ ดึงเปิด ผมก็หันไปมองพอหันไปมองเสร็จ อ่าหมวยเขาก็บอกว่าอะไรวะผม
ผมผมก็อุทานของผมออกมานะแบบเป็นคำหยาบว่าอะไรของมันวะอะไรอย่างนี้
มันก็ผมก็เห็นนะมันก็จ้องมาในกระจกข้างที่หมวยนั่ง

กำลังจะออกตัวก็มีเสียงดังปุ้งเข้ามาข้างหลัง
ผมก็ยังหลบอยู่เพราะตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นปืนหรือมันเป็นอะไรเราก็ไม่รู้ไง
แล้วผมก็ไม่เคยไปมีเรื่องไปอะไรใครเพราะแถวนั้นน่ะผมก็
อยู่ไม่เคยไปวุ่นวายไปอะไรกับใครอยู่แล้ว ไม่ไม่ได้มีว่าไปขับรถปาดหน้ากันมาก่อน
มีเรื่องอะไรบนบนท้องถนนอะไรไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีแน่นอนพี่ที่ที่มั่นใจว่าไม่มีด้วยเพราะว่า
ก่อนที่ผมจะมาพาเขามาฝากเงินเนี่ย
ผมขายของกันเสร็จปุ๊บออกมาผมยังแวะกินข้าวกันอยู่เลยก็ยังชวนเพื่อน
มากินข้าวกันอยู่เลยแล้วก็พอกินข้าวเสร็จก็เนี่ย
ผมก็จะแยกย้ายกันเข้าบ้านก็เลยฝากเงินก่อน
ซึ่งนั่งกินข้าวเนี่ยเป็นชั่วโมงพี่ถ้าระหว่างนั้นที่ผมกลับมาเนี่ย
ไปปาดใครหรือไปเบียดอะไรอย่างเงี้ยผมโดนตั้งแต่ตรงร้านข้าวแล้ว

ไม่มีพี่มันโล่งมากเลยมันเราคานมาเรื่อยเพราะระหว่างนั้นตามทางเรื่อย

ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยขับรถเนี่ยมุ่งหน้าไปที่สอนอโชคชัยกันนะครับ
ใช่แล้วระหว่างนั้นผมก็มองมองกระจกนะว่า มันตามไหมก็ไม่มีรถมอเตอร์ไซคันนั้นตามมา
อ่าทีนี้คุณเอครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตพักครู่เดียวคุณเออยู่กับเราก่อน

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเนี่ยจะมาถามคุณเอและคุณหมวยว่า
แล้วคิดว่าผู้ชายคนนั้นเขาต้องการอะไร
เห็นบอกหลังจากเกิดเหตุแจ้งความแล้ว
คุณเอคุณหมวยก็ไปหากล้องวงจรปิดกัน
จนเจอผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงที่อยู่กับเด็กที่ป้ายรถเมย์ใช่ไหมครับคุณเอ
ใช่ครับผู้หญิงครับผมได้จากกล้องหน้ารถตัวเอง

แล้วเขาจะเกี่ยวแบบไหนอะไรยังไงกัน
พักกันครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เดี๋ยวกลับมาตามกันต่อครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาตามกันต่อนะฮะกับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นของคุณหมวยกับคุณเอ ผู้ชายที่มาก่อเหตุนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยคุณหมวยคุณเอไปแจ้งความเอาไว้ที่สนโชคชัยนะครับ
ในการลงบันทึกแล้วก็แจ้งเรื่องราวต่างตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อตามตัวคนร้ายมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะฮะใช่ไหมครับคุณหมวย

ทีนี้คำถามก็คือว่า ผู้ชายคนนี้ เขาต้องการอะไร ใช่ไหม

อย่างท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามา พูดคุยสอบถามกันเยอะเลย
ทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีนะฮะทาง ยูทูบ ด้วย
มีท่านหนึ่งบอกเขาตะโกนอะไรบ้างไหม ตอนที่มาทุบ ไม่กระชาก ไม่เลยค่ะเขา
ไม่ตะโกนเลย แต่หน้าตานี่เปิดเลย ไม่เลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แมสไม่ใส่หมวกก็ไม่ใส่ไม่ใส่อะไรเลย คือถ้าเห็นหน้าก็จำได้เลย
ใช่จำได้ ไม่ใช่คนที่เราเคยมีปัญหามีกรณีไม่ค่ะเป็นคู่อริคู่
กรณีในอดีตอะไรก็ไม่มี ไม่เคยมีศัตรูอะไรกับใคร ไม่มีค่ะ
มีค่ะแต่ว่า หนูคิดว่าไม่ใช่ค่ะ อ่าคุณเอก็ยังอยู่กับเรานะครับ
คุณเอครับ คุณเอ คุณเอคิดว่ามันเกิดจากอะไร ครับผม
ฮะเนี่ยคนนี้เขาต้องความประสงค์เขาคือเขาต้องการอะไร
ครับ ผมมองส่วนตัวผมนะครับผมมองไม่ออกเลยนอกจาก คือถ้าเกิดผมจอดสถานที่อื่น
โอเคผมจะพยายามนึกย้อนแล้วก็จะโยงได้หมดแต่อันนี้ผมจอดอยู่หน้าหน้าธนาคาร
หน้าตู้เอทีเอ็มพี่มันมองไปอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเรื่องเงิน เรื่องทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ย
อืม คุณหมวยล่ะครับคุณหมวยคิดว่าเขาเขาประสงค์อะไร
วันแรกเลยอะค่ะหนูก็เข้าใจว่าเขาอะคิดว่าหนูลงไปกดตังค์
ขึ้นมาเพราะรถมันยังไม่ได้ออกครับลองดูวะอาจจะได้อะไรกลับไปบ้าง
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยความคิดหนูตอนแรกหมายถึงว่าคนคนนั้นเขาอาจจะคิด
อย่างนี้หรือเปล่า ถ้าเขากระชากประตูแล้วประตูเปิดได้ ถ้าล็อกไม่ทัน ใช่
ถ้าล็อกไม่ทันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิด ครับ ค่ะ แล้ววันหลังหลังอะครับ
วันหลังหลังคือ ใช่ค่ะ หมายถึงวันแรกเนี่ยตอนแรกคิดอย่างนั้นเลย
แต่ตอนตอนหลังก็เราก็ยังคิดอย่างนี้อยู่ไหม ใช่ตอนนั้นหนูก็ยังคิดอย่างนี้อยู่
แต่ว่าพอดีวันวันนี้พอดีมีคนติดต่อเข้ามาค่ะอ๋อเหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึง แต่ว่าณณวันแรกเนี่ย ได้ค่ะ
ทั้งคุณเอกับคุณหมวยคิดว่ามีเรื่องเดียว ประสงค์ต่อทรัพย์ ใช่ค่ะ
หลัง คุณเอครับหลังจากที่เกิดเหตุคุณเอไปไล่หากล้องวงจรปิดมาเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วรวมกับกล้องหน้ารถของคุณเอด้วยที่เห็นผู้หญิงคนนั้น
ใช่ครับ มันเกิดอะไรขึ้นฮะระหว่างผู้หญิงที่นั่งอยู่ที่ป้ายรถเมย์กับ
กับผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็มาทุบรถเรามากระชากรถเรา
เรื่องคลิปกล้องผู้หญิงครับมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งถ้าถ้าถ้าพี่ดูดี ๆถ่ายไปหน้ารถ ครับ
ตอนที่ผมกำลังจะเหยียบรถออก สังเกตตั้งแต่แรกครับ ต้องซูมดูอะ
คือจะมีเด็กกับผู้หญิงเนี่ยเขาจะอยู่พอรถมอเตอร์ไซค์มาจอด
ช่วงจังหวะที่รถมอไซค์มาจอดในในกล้องอะมันจะเห็นเลยแสง
มันจะสะท้อนเข้ามาที่กระจกผมเลยเป็นแสงของไฟมอไซค์แล้วเด็กอะเขาทำท่าชี้
คือมันเป็น feel ที่ชี้เหมือนกับว่า เราเจอคนรู้จักหรือเราเจอ
คืออันนี้ถ้าผมประติดประต่อเรื่องนะก็คือแบบ พ่อเราพ่อหนูมาอะไรประมาณ
ครับ แล้วคราวนี้แม่เขาดึงไว้
คือผู้หญิงที่อยู่ที่ป้ายรถเมย์ที่ที่กล้องหน้ารถของคุณเอนะ
ขณะนี้ในหน้าจอเราวงแดงเนี่ยมีเด็กอยู่ด้วย
แค่ไม่กี่ขวบซึ่งเด็กคงไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
แต่คุณเอกับคุณหมวยตั้งข้อสังเกตว่ามันจะเห็นช่วงหนึ่งที่เด็กเหมือนกับ
เห็นผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์มาที่รถของคุณเอกับคุณหมวยเนี่ย
ชี้มาหาที่ผู้ชายคนนั้น เหมือนรู้จักกัน ใช่ค่ะ
ค่ะ ประมาณนั้นครับ

ใช่เพราะว่าตอนนั้นผมได้ยินเสียงเด็กร้อง
คือมันไม่ใช่ร้องไห้แบบงอแงครับแต่เหมือนร้องที่เด็กดื้อ
ร้องแบบที่อ้อนที่จะไปที่กำลังงี่เง่าอะไรประมาณนี้ครับ
ร้องแบบ ได้ยินเสียงขึ้นมาแต่ด้วยความที่ผมไม่ได้ใส่ใจตรงนั้น
ไม่ได้คิดอะไรว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเลยพี่ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้
แล้ว แป๊บเดียวเขาก็ มาที่รถเลย

กล้องวงจรปิดหลังเกิดเหตุ ใช่ค่ะ
มันก็น่าจะตอบคำถามได้ที่คุณเอบอก
เพราะว่าเนี่ยไม่รู้คุณเอเห็นหน้าจอโทรทัศน์อยู่

อันนี้คือเขานี่คือคนที่ก่อเหตุกับรถเราใช่ไหมครับผู้ชายคนนั้น

เขาขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนเข้ามาในซอยเดิมตอนที่ขี่ออกมานั่นแหละ

ระหว่างที่นั่งอยู่นะฮะผู้หญิงคนนั้นน่ะพิมพ์โทรศัพท์ตลอดเวลา

ครับ ครับซึ่งผมอะตอนแรกผมไม่อยากจะพูดถึงผู้หญิง
ไม่อยากจะคิดอะไรแบบนี้เลยแต่พอมานั่งเหตุการณ์ที่เราโดน
ปุ๊บมานั่งขอเอ่อไปขอกล้องเขาได้กล้องมาดึงกล้องเรามา

มันมันมันมันจะเป็นเหมือนที่เราคิดหรือเปล่ามันน่าจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ลอง
ประติดประต่อแล้วเนี่ยในมุมของคุณเอกับคุณหมวยคิดว่า
เขายังไงกันฮะเขาเขาหมายถึงเขาเขาเขาก่อเรื่องกันร่วมมือกันหรือว่าอะไรยังไงฮะ

ก็คือตอนนี้ค่ะหนูก็เลยมองว่าโอเคเขาอาจจะเห็นหนูว่าลงไปเป็นผู้หญิงกดเงินคนเดียว
แล้วทีนี้ทางผู้หญิงที่นั่งอยู่เนี่ยอาจจะแบบส่งซิกไปบอกคนข้างในหรือเปล่า
ว่ามีผู้หญิงมาแล้วก็จอดรถอยู่ตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้
อันนี้คือความคิดของหนูเองนะคะครับแล้วก็เลยทำให้มอเตอร์ไซคันนี้ออกมาอืม
ตอนแรกคิดว่าไม่เกี่ยวกันแต่พอเห็นคลิปวิดีโอโอเคเกี่ยวแล้วค่ะ
เห็นคลิปตอนที่ขี่รถเข้าซอย คุณเอแล้วฮะ ใช่

ใช่ครับเพราะนั่งคุยกันแล้วโทรคุยกันแล้วนั่งคุยแล้วว่ามันมันมันน่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม แม่ แต่ทีนี้คือคือพอไปแจ้งความแล้วตำรวจเขาว่ายังไงบ้างครับเนี่ย
ตำรวจเขาก็เขาตามเรื่องนะครับเขาก็พยายามโทรถามเราหลายหลายรอบอยู่ครับว่า
มีหลักฐานอะไรเพิ่มไหมหรือนึกอะไรออกไหมหรืออะไรจะเล่าอะไรเพิ่มไหม
ก็ส่งไปเท่าที่เรามีเท่าที่เราหาได้เท่าที่เราเท่าที่เราสงสัยจริงครับ
ไปไล่กล้องตามให้ ตามหาว่า จากที่เข้าซอยเนี่ยแล้วไอ้รถคันนี้มันไปสุดตรงไหนไปอะไรตรงไหน

แต่มันก็มีบางจุดที่กล้องกล้องมันมันมันเขาเรียกอะไรระยะของมันสุดมันตัดบ้างเสียบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ชัดบ้าง เขาก็พยายามเร่งให้อยู่
คุณหมวยกลัวไหมฮะเนี่ยตั้งแต่วันนั้น ตั้งแต่พอเกิดเหตุ
หล่อนอยู่ค่ะตอนนี้หล่อนว่า มัน มัน เราต้องระมัดระวังตัวอะไร ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
หมายถึงว่าแบบการใช้ชีวิตถ้าหนูไม่มีเพื่อนอยู่หรือหนูอยู่คนเดียว
เราก็ต้องระวังตัวเองแบบเป็นพิเศษเลยใช่ไหมในการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่มันอาจจะมีอาจจะมีคำถามว่าเอาแล้วทำไมไปไปกดเงินไปฝากเงินกลางดึกล่ะ
ก็หนูเพิ่งขายของเสร็จไงคะครับหนูไม่อยากเก็บเงินไว้ที่ตัว
หนูก็เลยต้องการเอาเงินเข้าบัญชีอืมใช่ค่ะนี่คือสาเหตุของหนูเลยทำไมถึงต้องฝากกลางคืน
คือในหัวอกของความเป็นผู้หญิงอะ คือเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวค่ะ
ยังไงก็หลอนนะใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
คุณเอล่ะฮะ อย่างนี้อย่างนี้กังวลเลยไหมฮะหรือว่ากลัวเลยไหมถ้าเกิดว่าคนร้ายยังจับไม่ได้อย่างเงี้ยครับครับผม
มันเป็นความกังวลมากกว่าพี่กังวลว่าแบบแล้วถ้าเขาไปทำเหตุการณ์อย่างเงี้ยกับใคร ครับ
สมมุติถ้าเกิดมันถ้าเกิดว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่ สมมติถ้าจับได้แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้จะจริงจริงทรัพย์
เขาให้เหตุผลอย่างอื่นหรืออะไรมาก็ตาม ผมก็ยังกังวลอยู่ดีว่า
แล้วเขาจะทำอย่างนี้กับใครก็ได้เหรอพี่ อืมเจอรถใครจะทุบก็ได้เหรอ
หรือว่าแบบจะทำนิสัยกิริยาแบบนี้ได้เลยเหรอพี่ในสังคมเราแบบเนี้ย
อีกทางหนึ่งเราก็ไปขอความช่วยเหลือจากทางคุณเอกพบเพจสายใหม่ต้องรอดด้วย
แล้วก็ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ คุณหมวยบอกว่า หลังจากที่ เป็นข่าวขึ้นมา
เป็นเรื่องขึ้นมา มีบุคคลคนหนึ่งติดต่อมาหาคุณหมวย
เขาบอกว่าเป็นใครนะครับ เอ่อบอกว่าเป็นพี่ชายของผู้ที่กระทำค่ะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา มากระชากรถเรามาทุบรถเรา ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วว่ายังไงต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมา อีกสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับ เขาก็
คุณเออยู่ด้วยกันก่อนนะครับคุณเอครับ เพราะว่าที่เขาติดต่อกลับมาเนี่ย ครับ
เขาให้เหตุผลของเขาไว้แล้วอ่าแต่เหตุผลนั้นเนี่ย
คุณเอกับคุณหมวยคิดว่ามันใช่หรือไม่อีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหมวยและคุณเอ
ล่าสุดนะฮะแปดโมงเช้าวันนี้คุณหมวยบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ย
เสจเฟซบุ๊กมันเด้งขึ้นมามีคนทักมาหาคนหนึ่ง
คุยไปคุยมาทางข้อความนะครับเขาบอกว่าเขาคือพี่ชายของคนก่อเหตุ
พี่ชายของผู้ชายคนนั้น คุณหมวยลองเล่าให้ฟังหน่อย ค่ะ

แล้วก็บอกว่าพอดีผมมีธุระจะคุยด้วยครับ หนูก็ตอบว่าค่ะ อืม
แล้วเขาก็พิมพ์มาว่าขอเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ หนูก็ถามว่าคุณคือใครคะ
เพราะเราไม่รู้เขาคือใครแต่แต่เขาแคปโพสต์ของเราที่เกี่ยวกับเรื่องราวนี้มา
เขาบอกว่าเป็นพี่ชายคนที่ทำครับ พอดีโทรคุยจะง่ายกว่าครับ จะได้นัดกันไปเจอที่สนครับ

หนูก็ถามว่าจะโทรคุยเรื่องอะไรเอ่ยก็เข้าไปที่สอนอได้เลยค่ะ

ใช่ค่ะหนูบอกเขาแบบนี้ แล้วเขาว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าสะดวกเข้าไปกี่โมงครับอืมแล้วหนูก็ยังไม่ได้ตอบเขา
แล้วเขาก็เลยพิมพ์มาว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน้องไม่ได้จะป้นหรืออะไรนะครับ
พอดีน้องเกิดเรื่องกับที่บ้านแฟนเก่าเขามาเอาลูกหนีออกไป
แล้วสามีใหม่เขาขับรถโตโยต้ารีโว่ร็อคโค่เหมือนกัน
แล้วน้องเขานึกว่ารถสามีใหม่เขาเพราะเขาโทรให้ทางบ้านน้องออกมาเอาลูก
รถเหมือนกัน คิดว่าแฟนเก่าเอาลูกไปกับกับสามีใหม่ในรถคันนี้เหรอครับ ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือที่เขาพิมพ์มาบอกหนู เขาชื่ออะไรนะฮะในในในเฟซบุ๊คของเขา
อืมพูดได้เหรอคะ คุณใช้ชื่ออะไรนะเบียร์อะไรป่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเราได้สายคุณเบียร์นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคุณหมวยพี่ขออนุญาต
คุยกับคุณเบียร์หน่อยนะครับ คุณเบียร์สวัสดีครับคุณเบียร์ครับ ได้ค่ะ
คุณเบียร์คือคนที่ทักไปหาคุณหมวยใช่ไหมครับเมื่อแปดโมงเช้า ไม่ไม่ใช่ครับ
พี่ชายผมทักไปแล้วก็ให้เบอร์ติดต่อมา อ๋อแต่เพราะฉะนั้นคุณเบียร์คือผู้ชายที่ขี่
จักรยานยนต์ไปในคืนวันนั้นใช่ไหมครับ แต่เมื่อเช้าเนี่ยคือพี่ชายทัก ใช่ครับพี่
ไปหาคุณหมวย อ้าวคุณเบียร์ทีนี้ เบียร์ลองเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังหน่อย ใช่ครับ ครับผม
มันยังไงคืนนั้นไปทำอะไรเขามันยังไงกัน ก็คือเรื่องของเรื่องอะพี่
ผมกลับมาจากที่ทำงานคือสี่โมงเอ้ยสี่ทุ่ม แล้วผมไม่รู้ว่าแฟนเก่าผมมาที่บ้าน ครับ
ก็คือผมมาถึงบ้านผมก็ขับรถเข้าบ้านเลยแล้วผมนั่งกินไข่ ทำกับข้าวกินให้น้องสาวทอดไข่ให้
ก็กินข้าวจะขึ้นบ้านนอนครับ แล้วทีนี้ลูกชายผมเดินเข้ามากับแม่เขาคือแฟนเก่าผม
ครับ อ่าครับ แล้วทีนี้ผมกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จผมจะขึ้นไปอาบน้ำ ผมก็เลยถามหาลูก คือ

แถวที่เกิดเหตุ บ้านผมอยู่ในซอยในซอยครับพี่ ที่ขี่จักรยานยนต์ออกออกมา ใช่ครับ
แฟนเก่าคือเราแฟนเราเลิกกันไปแล้วอย่างนี้เหรอ เลิกกันไปสองปีกว่าแล้วครับพี่
ปัจจุบันเบียร์อยู่คนเดียวเบียร์เบียร์ไม่มีแฟน แล้วเมื่อคืนเมื่อคืน ใช่ครับ มาตั้งแต่ขวบแปดเดือนครับผม
แล้วคืนวันเกิดเหตุเนี่ยแฟนกลับมาหาที่บ้าน อ่า แล้วยังไงต่อนะครับ ใช่ครับพี่
ผมก็เลยไปถามคนข้างบ้านเพราะว่า อืม เขาไปนี่ไปสนิทกันรู้จักกันเขาก็ไปนั่งกินนั่งอะไรตั้งแต่ตั้งเขามาตั้งแต่ไม่รู้กี่โมง
ผมก็เลยไปถามบอกว่าเห็นไหมเห็นเขาเดินไปกับลูกหน้าปากซอย อืมแล้วผมก็เลยให้คนข้างบ้านผมโทร อืม
โทรหาเขาบอกให้เอาลูกกลับมาคืนบอกไอเบียร์มันอาละวาด แล้วผมก็โทรให้ทางบ้านผมทางแม่ผมโทรหาให้ลูกเอามาคืน
แล้วก็ ทางแฟนเก่าผมโทรกลับมาบอกว่าให้มาเอาลูกอยู่หน้าปากซอย อ่าแล้วผมออก อ่า แฟน แฟนเก่า
แฟนเก่าของเบียร์เนี่ยคือคนที่นั่งอยู่ที่ป้ายรถเมย์ใช่ไหมครับ ใช่ครับแต่ผมไม่เห็น
แล้วแล้วตอนที่ว่า ขากลับเนี่ยแล้วเอาเขาซ้อนท้ายไปทั้งลูกทั้งเมียอันนั้นคือแฟนเก่ากับลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับแฟนเก่ากับลูกผม อ้าวทีนี้ พอเราขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหน้าปากซอยเนี่ย
แฟนบอกว่าแฟนโทรมาบอกให้มาเอาลูกที่หน้าปากซอยใช่ไหม คือคือแฟนอะเขาโทรหาทางแม่ผม
โทรหาแม่เบียร์ ครับโทรหาทางแม่ผม อืม โทรหาทางแม่บอกว่าให้ให้ใครก็ได้คือญาติพี่น้องออกไปรับหลานเข้ามา
เพราะว่าเขารู้ว่าผมเป็นคนที่ว่าเวลานี้แล้วผมแคร์ความรู้สึกลูกผมมาก ให้เข้าไปนอน อ่าแล้วเบียร์ตอนนั้น
เบียร์ตอนนั้นห้าทุ่มกว่าเบียร์ก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป ใช่ครับผมขี่รถออกไปแล้วผมอะผมอะไปเปิดประตู
ผม อ่าแล้วไปเกี่ยวอะไรกับรถไปเกี่ยวอะไรกับรถรถกระบะที่เขาจอดอยู่อะ คือคือแฟนเก่าแฟนใหม่เขาขี่โตโยต้าล็อกโค
สี่ประตูเหมือนกันอ่าผมก็คิดว่าใช่เพราะว่าผมไม่เห็นไม่เห็นลูก
ลูกผมนึกว่าลูกผมอยู่ในประตูอยู่ในรถกลัวเขาขับหนีผมก็เลยไปเปิดประตู คือพอเราขี่
เราขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงหน้าปากซอยเนี่ยเราไม่เห็นว่าที่ป้ายรถเมย์มีเมียกับเมียเก่ากับลูกเราอยู่
ใช่ครับ เราก็เลยคิดว่าอยู่ในรถคันนี้อย่างเงี้ยเหรอ อ่า อ่า ใช่ครับใช่ครับผม
แล้วยังไงพอพอเห็นแล้วเราเราก็ไปกระชากประตูแล้วยังไงต่อครับ ผมก็ไปเปิดประตูอะ
ถ้าผมเปิดประตูแล้วเขาก็เลยขี่หนี
คือตอนตอนที่เกิดเหตุเนี่ย ทางคุณหมวยเนี่ยเขาบอกว่าเบียร์เนี่ย จ้องเข้าไป มองเข้าไปใน รถด้วย ใช่ครับคือมองเข้าไปเพื่อว่าผมจะดูว่ามีลูกหรือมีอะไรผมอยู่อยู่ในนั้นไงพี่ แล้วเห็นไหม
ก็คือพอผมปุ๊บดึงประตูผมว่าจะดูว่าเราจะเอาลูกกลับ อ่าแล้วเขาก็เหยียบรถไปผมก็เอามือเหวี่ยง อืม ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนเหยียบรถอย่าเพิ่งเอาเอาตอนที่ที่เรามองเข้าไปเนี่ย เราเห็นไหมเขาบอกไฟในรถเขาไฟ แอล อี ดี สีขาวไฟเขาสว่างนะเราเห็นไหมว่าผู้ชายกับผู้หญิงในรถเนี่ย มันไม่ใช่ เมียเก่าเรามันไม่มันไม่มีลูกเรา คือตอน
ตอนนั้นผมไม่ได้ผมไม่ได้ไฟในรถปิดแล้วครับคือเหมือนเขากำลังจะออกแล้วผมเจาะออกมาเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดับรถเหมือนกัน
เดี๋ยวนะแป๊บเดียวนะเบียร์ตอนตอนหลังนี่ก่อนออกรถไฟปิดแล้วใช่ไหม อ่าไม่ปิดเอาไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเบียร์เบียร์บอกว่าไม่เห็น ไม่ปิดค่ะ ครับ
แล้วเขาก็ออกรถ ครับผม แล้วไปทุบรถเขาทำไมอะ
ผมก็คิดว่าเขาขี่หนีไงคือประเด็นคือว่าผมโมโหพี่คือโมโหเรื่องด้วยว่าผมไม่เจอแล้วคือประเด็นคือว่าผมก็ไม่ได้เห็นว่าลูกกับเมียนั่งอยู่ตรงนั้น
แล้วเอาอะไรทุบฮะ มือครับผม โอ้ยแตกขนาดนั้นเลยเหรอ กระจกอะ
มือครับผม ทุบไปกี่ทีครับเนี่ย ทีเดียวแตกขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ โห ทีเดียวครับ ครับผม ไม่มี อะไรเลยครับพี่
เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปทำร้ายเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปทำอะไร ผมตั้งใจออกไปเอาลูกผมคืนแต่เหมือนว่าเหตุการณ์คือเหมือนว่าพอผมเปิดดึงประตูแล้วไม่เห็นลูกแล้วเขาขี่รถหนีพี่ ครับ
ไม่ได้ใช้อิดไม่ได้ใช้ก้อนหิน อะไร ไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไรเลยครับไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ อ้าวแล้วทีนี้พอเขาออกรถไปแล้วเนี่ย ครับ
มองไปที่ป้ายรถเมย์แล้วเจอลูกเจอเมียเหรอ ผมขี่รถตามเขาไปอีก
ขี่ตามด้วย ก็วนกลับมาใช่ครับ แล้วผมก็วนเข้าวนออก แล้วก็ไม่เจอ แล้วผมวนกลับวนปุ๊บมาเจอลูกกับเมียผมก็ลูกกับเมีย
เข้าไปส่งแล้วผมก็วนออกมาผมมานั่งรอ มานั่งรอเจอคู่กรณีบอกผมอะจะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดเพราะว่าผมรู้ว่ามันไม่ใช่แล้ว
มานั่งรอเขาเลยเหรอใช่ครับผมนั่งรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงผมขี่รถเข้าขี่ออกอยู่ตลอด
ทำไมไม่ไปติดต่อหาสอนงสอนอไม่ไป ว่า มีใครแจ้ง ความไหมอะไรไหม ก็ วันวันนี้ วันนี้ ผมวันนี้ผมไปติดต่อที่สอนอเรียบร้อยแล้วครับ ครับ อืม
ไปดำเนินการเรื่องที่สอนอเรียบร้อยแล้วครับผมเพิ่งกลับมาเนี่ย อ่า
เป็นเฟสสำรองของของผมครับเพราะว่าผมใช้ใช้เฟสนี้ซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่พี่ขอคุยกับกับคุณหมวยแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
เบียร์เบียร์รออยู่ก่อนนะคุณหมวย เบียร์ ค่ะ

ไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดจำรถผิดคัน

คิดว่ามีภรรยาเก่ากับลูกอยู่ในรถเรา

เพราะว่าในระหว่างที่รถจอดกับผู้หญิงกับเด็กที่นั่งอยู่ป้ายรถเมย์ห่างจากหนูคือไม่กี่ก้าวเอง
ระหว่างที่โมโหจัดลงจากรถมาคือไม่ได้มองซ้ายมองขวาเลยว่าลูกอยู่ตรงไหน
และในระหว่างที่เดินมาชะโงกประตูอยู่ไม่เห็นหน้าหนูเหรอว่าไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียเขา
เขาบอกเขาหน้ามืดกำลังแบบอารมณ์ขึ้น
เห็นตั้งแต่แรกควรที่จะจบไม่ใช่ไปดึงประตูรถชาวบ้านคนอื่นเขาขนาดนั้น

แล้วเราอยากจะเอายังไงกับเรื่องนี้ครับ
หนูก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ

มีประกันค่ะ รถมีประกันชั้น
เอาดำเนินคดีอย่างเดียว ใช่ค่ะ

บอกจะรับผิดชอบเนี่ยจะรับผิดชอบยังไงครับ
คือผมรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดครับผม
เพราะว่าผมทำโดยด้วยการโมโหที่ไม่เจอจริงๆครับพี่แล้วผมเป็นคนเดินเข้าไปที่สอนอ
เพื่อไปยืนยันความบริสุทธิ์ใจจริงจริงครับ เขาบอกรถเขามีประกันไม่เป็นไรเขาซ่อมได้
เขาต้องการดำเนินคดี ครับ อันนี้มันก็อยู่ที่ ที่ที่ทางทางเขาแล้วครับ
เพราะว่าผมอะผมยอมรับไหมผมยอมรับทุกอย่างครับ ไม่ใช่จะไปปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์จะไปชิงเงินอะไรเขา
อ่าผมผมขอพูดตรงนี้นะครับถ้าผมจะปล้นทรัพย์หรือชิงทรัพย์
ผมต้องถอดป้ายทะเบียนรถออกผมต้องใส่แมสต้องใส่อะไรออกไปครับพี่
อันนี้คือจุดประสงค์ของผมจริงคือต้องการไปเอาลูกผมกลับแค่นั้นเองครับ
ทำไมใจร้อนขนาดนี้ฮะเบียร์ คือประเด็นเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเคยเกิดประเด็นเรื่องนี้มาหนึ่งเรื่องแล้ว
หนึ่งครั้งนะครับแต่อันนี้เกิดเหตุอยู่ที่บ้าน
อยากจะบอกอะไรกับทางฝั่งผู้เสียหายเขาบ้างไหมครับเนี่ยเขาตกใจเขาหลอนไปเลยนะฮะเนี่ย
เขาโอ้โห เข้าใจครับพี่ผมผมผมก็ขอโทษ ผมก็ไม่รู้ว่าคำขอโทษของผมจะจะใช้ได้หรือเปล่า
แต่ผมสำนึกผิดจริงจริงด้วยความที่ผมเป็นห่วงลูกผมเลี้ยงลูกคนเดียวมา

เบียร์อายุเท่าไหร่ฮะเนี่ยปัจจุบันขออนุญาตถามหน่อย ผมอายุ สามสิบสามสิบเอ็ดครับ
โอ้โหนี่พี่พูดตรงนะพี่พี่อายุเยอะกว่านั่นแหละแต่ว่าสามสิบเอ็ดสำหรับเบียร์ก็อายุไม่น้อยแล้วนะ
คุณหมวยครับ เอาคุณเบียว่ามา
ผมก็อยากจะขอโทษ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรับคำขอโทษของผมหรือเปล่า

คือหนึ่งผมด้วยความเป็นห่วงลูกผมรักลูก

วันนี้ผมก็ไปที่สอนอไปติดต่อทั้งหมดเลยว่า
ผมขอยินยอมรับใช้ค่าเสียหายทั้งหมดครับพี่
ชดใช้เขาเท่าไหร่ครับเอาอย่างค่าซ่อมรถเขาบอกเขามีประกัน
แต่จะคิดว่าจะชดใช้เขาเท่าไหร่เยียวยาทำขวัญหรือ ว่ารับผิดชอบเท่าไหร่ ก็ ก็นั่นแหละครับพี่ก็เดี๋ยวก็คือ ผมขอขอคุยกับเขาตรงๆขอคุยกับเขาแบบต่อหน้าเออผม ว่าผมจะขอโทษว่าผมผิดผมอารมณ์ร้อน อะไรอย่างเงี้ยครับพี่

ผมเวลาจะหมดเขาบอกว่าไม่รู้คำขอโทษของเขาจะได้ผลหรือเปล่า
คำขอโทษของเขาคุณหมวยยอมรับไหมหรืออะไรยังไง

เจอกันเมื่อไหร่ดีฮะเราจะไปเจอกันเมื่อไหร่ดีคุณเบียร์

พรุ่งนี้บ่ายสามโมงนะครับ
ลองไปพูดลองไปคุยกันนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เบียร์ต้องเข้าใจนะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยสำหรับผู้หญิงคนนึง
แม้แต่คุณเอเพื่อนเขาที่เป็นผู้ชายเขาก็กลัวนะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ยืนยันยืนยันด้วยตัวผมได้ครับอ่าพี่ไปยื่นความบริสุทธิ์ใจที่ตัวผมเองครับพอดีพี่เวลาจะหมดวันนี้เอาเป็นว่าขอบคุณ
กินแบ่งรัฐบาลงวดสุดท้ายของปีหกห้า ส่วนเปิดปากกับภาคภูมิพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งปีหน้าเลยนะฮะแต่ก็คือวันจันทร์หน้าสองมกราคมหกหกนะครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง